สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมคะตรุษจีนปีนี้เทวดาเป็นใจส่งฝนลงมาดับร้อนบรรเทาแล้งค่ะ
เนื่องจากตอนนี้นะคะเราตรวจพบว่ามีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
หอบนำความชื้นพัดเข้าปกครุมประเทศไทยค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ในหลายพื้นที่ท้องฟ้าค่อนข้างครึ้มมีฝนตกลงมา
รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ
แต่หลังจากนี้คุณผู้ชมอุณหภูมิเนี่ยจะลดต่ำลง หนึ่งถึงสาม องศาค่ะ
ส่วนภาคใต้ระยะนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะมีฝนตกบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องทางภาคอีสานค่ะถ้าเกิดใครเป็นเกษตรกรต้องดูแลให้ดีค่ะ
เพราะว่าอาจจะมีลมแรงร่วมด้วย เพราะฉะนั้นต้องดูแลพืชผลทางการเกษตร ป้องกันการเสียหายค่ะ Another high pressure system from China is expected to reach the northeast. Isolated shower forecast in many parts, including Bangkok, during the Chinese New Year. And after that,